ตามกันต่อสำหรับคดีนี้ที่ดูเหมือนอาจจะพลิกนะคะ
กรณีที่มีหญิงสาวคนนึงถูกฆ่าหมกใต้ถุนบ้านตัวเองตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ตอนแรกครอบครัวบอกว่าสงสัยเพื่อนชายคนสนิทที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
แต่ตำรวจเรียกตัวเข้ามาสอบปากคำแล้วปรากฏว่าไม่มีส่วนเชื่อมโยงอะไรเลย
แล้วปรากฏว่าทางฝั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นเรื่องฆ่ากันเองในหมู่พี่น้องแย่งมรดกหรือเปล่า
เพราะผู้ตายเนี่ยมีทั้งที่ดินมีทั้งวัวชนที่แบบโอ้โห
รวมแล้วฐานะนี่เข้าขั้นเศรษฐีนีเลยนะ จนล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจออกหมายจับพี่ชายแท้ๆของคนตายที่ชื่อนายขวัญชัยนะคะ ครับ
โดยตำรวจบอกว่ามีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ผู้ตายคือนางสาวบุญเรือนโคปรีชาวัย สี่สิบเก้า ปี
ส่วนผู้ต้องหาที่ตอนนี้ถูกออกหมายจับและโดนตำรวจคุมตัวไปแล้วคือนายขวัญชัยโคปรีชาพี่ชายแท้ๆนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางครอบครัวคือในบรรดาพี่น้องของทั้งผู้ต้องหาและผู้ตายก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้
เขาไม่เชื่อว่าพี่จะก่อเหตุฆ่าน้องซึ่งทางฝั่งครอบครัวเนี่ยมีการเตรียมหลักทรัพย์เอาไว้หนึ่งล้านบาทเพื่อจะประกันตัวออกมาด้วย
ส่วนศพน้องสาวที่เสียชีวิตตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์นั่นก็ยังไม่ได้เผานะคะตั้งใจจะเก็บเอาไว้จนกว่าที่จะได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คือที่ครอบครัวไม่เชื่อว่าพี่ชายจะฆ่าน้องเพราะว่าหนึ่งพี่ชายคนนี้นายขวัญชัยเป็นคนพบศพน้องคนแรกก็ตามหาอย่างเป็นห่วงโทรตามญาติทุกคนบอกให้ช่วยกันมาหา
สองเป็นคนที่เหมือนกับไปติดประกาศให้รางวัลนำจับบอกใครหาเบาะแสที่จะสามารถจับคนร้ายได้เนี่ยยอมจ่ายสามแสนบาทเลยแล้วห้ามจับแพะเด็ดขาด
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะ ครอบครัวก็ยินดีเปิดบ้านที่เกิดเหตุให้กับคุณจ๋าดูบอกว่าเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์บ้านหลังนี้ก็ปิดตายไปเลย
ปิดตายมาสองเดือนสิบสี่วันแล้วข้าวของเครื่องใช้ของผู้ตายและเพื่อนชายคนสนิทที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบางส่วนอะก็ยังอยู่ในบ้าน แล้วครอบครัวพาคุณจ๋าไปดูใต้ถุนบ้านที่พบศพด้วยค่ะตรงนั้นมีแก้วปักธูปแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ตามพื้นรวมถึงถังใส่น้ำด้วย
สิ่งที่สงสัยอยู่ตอนนี้คือการเอาชุดชั้นในไปแขวนบนตู้เก็บพระ
ซึ่งปกติแล้วไม่ใช่พฤติกรรมของน้องสาวเลย

อาจจะต้องการปิดบังร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายหรือเปล่า
ครอบครัวยังเชื่ออยู่ว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้แหละ
ที่เป็นเพื่อนชายคนสนิทเพราะหมามันไม่เห่า
และน้องสาวก็ไม่รู้จักใครลองฟังเสียงพี่ชายนะคะ
ผมคิดว่าผมยอมไม่ได้ผมต้องการความยุติธรรมทั้งคนเป็นและคนตาย ผมต้องตามหาความจริงตรงนั้นเพราะผมอยู่ในที่เกิดเหตุผมรู้ว่าสิ่งที่มองด้วยสายตาผมอายุเท่านี้ผมผ่านประสบการณ์มาเยอะ ด้วยคดีหลายอย่างที่ผมเห็นนะผมดูแล้วว่า
ส่วนนายขวัญชัยผู้ต้องหาที่ถูกจับไปเนี่ยล่าสุดคือได้ประกันตัวออกมาแล้ว
ที่ต้องมาถูกจับแบบนี้ทั้งที่เขาเนี่ยรักน้องสาวมาก
แต่ไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวจะหาว่าแก้ตัวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการ
ก็แล้วกันเอาเป็นว่าคนก่อเหตุตัวจริงอะช่วยรีบมามอบตัวด้วยเพราะเขาไม่อยากเป็นแพ้รับบาป
ได้ทำนะครับผมก็ต้องแบบแบบนี้นะครับ ครับ อยากจะชี้แจงอะไรบ้างไหมที่กับในสิ่งที่ว่าเขาออกหมายจับเรา อ๋ออันนี้ก็ อันนี้ทางตำรวจเขาออกพิจารณาเขาแล้วเขาคิดว่าเขาถูกต้องแต่เราก็ต้องทำตามหน้าที่เราไป ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ

ส่วนวันนี้นะคะก็คุณจ๋าพยายามไปที่โรงเรียน
ที่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่ว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิท
ที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนก็ตั้งใจว่าจะไปคุยกับเขา

แต่ก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันนะคะจาก บุคลากรในโรงเรียนบอกว่า

ซึ่งบุคลากรในโรงเรียนก็เชื่อว่าผอไม่น่าใช่คนก่อเหตุ
เพราะมีหลักฐานยืนยันว่าผอไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นตอนเกิดเหตุค่ะ

แต่ ไม่เพราะว่า ถามหน่อยว่าทางครอบครัวผู้ตายเนี่ย

ทำไมผอถึงหายไปตรงเนี้ยมันเป็นประเด็นนะเนี่ยพี่ หายคือไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนั้นไง หายไปไหนครับ ก็อย่างที่ทราบว่าเขาคือเมียน้อย โอเคไหมอ่าแล้วทำไมเขาเขาก็ไม่ได้ไปหาทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ แล้วก็ท่านก็ทำงานนะ ท่านท่านไม่ใช่ อ๋อ
ทุกวันใช่ไหม ไปแค่บางวันนี่เหรอคะที่มีมีโอกาสไปไปก็คือไปได้ไปทุกวัน ถามข้อมูลจากตำรวจสภ.ทับสแกนะคะสภ.ทับสแกก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลแต่บอกว่าตำรวจเนี่ยทำตามกระบวนการทุกอย่างมีหลักฐานนิติวิทยา
ศาสตร์การที่ครอบครัวของผู้ต้องหาจะติดใจสงสัยและ
คิดว่าตำรวจทำงานพลาดก็เป็นสิทธิ์ของครอบครัวแต่ตำรวจมั่นใจ